ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของการบังคับใช้กฎกระทรวงเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวมาถามกันว่าบังคับใช้ทุกปั๊ม

เฉพาะปั๊มน้ำมันหรือว่าปั๊มแก๊สด้วย
คือรายละเอียดของการบังคับใช้มีเยอะนะคะ
ตกลงคนที่ถ้าจะโดนปรับเป็นผู้ให้บริการ

แต่ที่ต้องถามแบบขนานกันไปว่าตกลงเนี่ย
สามารถทำให้ไฟลุกในปั๊มน้ำมันได้
ทำให้ไฟไหม้ในระหว่างที่เติมน้ำมันอยู่ได้
ซึ่งเรื่องนี้เราคุยกันกับนักวิชาการท่านหนึ่ง

อาจารย์ออกมาพูดเรื่องนี้แบบเหมือนกับกึ่ง
จะฮาก็ไม่เชิงฮาเพราะมันเป็นของจริงแล้วเนี่ยนะคะวันนี้เราจะคุยกับอาจารย์
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ รองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์สวัสดีค่ะอาจารย์ ไม่พบกันนาน สวัสดีครับ ครับผม ตั้งแต่คุณจอมขวัญย้ายมาครับ
แหม อาจารย์เจษฎาอย่างนี้ค่ะ
คือเดี๋ยวเรื่องของการบังคับใช้เดี๋ยวเราคุยกัน
แต่อาจารย์เนี่ยเหมือนกับติงบอกว่าโอ้โห
คือถ้าไม่ได้บังคับใช้ออกมาแบบนี้ผมคงไม่ออกมาพูดอย่างนี้

แต่พอออกมาเป็นกฎอย่างนี้แล้วเนี่ย

คืออาจารย์กำลังจะแย้งว่าออกกฎมาโดยไม่มีหลักการทางวิทยาศาสตร์เลยเหรอคะ
คือสังคมไทยเนี่ยเราเชื่อกับเรื่องนี้ค่อนข้างนานแล้วนะครับ
เรื่องบอกว่าการใช้โทรศัพท์มือถือในปั๊มน้ำมันเนี่ยอาจจะเกิดให้เกิดอันตรายได้

มีคลิปวีดีโอภาพมากมายเลยที่บอกว่าเนี่ยไปใช้แล้วเติมน้ำมัน
แล้วมีเด็กปั๊มบางทีใช้โทรศัพท์มือถือแล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับ

และทุกคนเวลาขับรถไปก็จะมีป้ายประกาศแปะไว้ว่างดใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ
ซึ่งผมโดยส่วนตัวบอกก่อนนะ ผมปฏิบัติตามตลอดเลยเหมือนกันนะครับ

แต่ในสังคมออนไลน์อย่างที่เราคุยกันอย่างเช่นในพันทิปนะครับ

ทำไมสัญญาณโทรศัพท์มือถือทำให้เกิดการติดไฟของน้ำมันได้เหรอ

น้ำมันเชื้อเพลิงไม่ใช่ติดไฟกันง่ายๆ
กฎของไฟฟ้ากฎของของไฟความร้อนเนี่ยครับ

ฉะนั้นถ้ามีไอระเหยลอยออกมาตอนที่เราเติมน้ำมันเข้าไปเนี่ย
ครับอะไรเป็นตัวทำให้มันติดไฟ
สัญญาณโทรศัพท์มือถือเป็นแค่คลื่นไมโครเวฟ

เหมือนคลื่นวิทยุที่เราใช้เหมือนเตาไมโครเวฟที่เราใช้
คลื่นพวกนี้เมื่อโดนกับไอน้ำมันไม่สามารถทำให้มันติดไฟได้
เป็นสิ่งที่เรารู้กันในเชิงวิทยาศาสตร์ชัดเจนมาก
ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่คนไทยคิดกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ

ไม่เลยครับนะครับไม่เลยครับ
เดี๋ยวนะคะอาจารย์ก่อนก่อนจะไปเรื่องคลื่นที่ว่านี้นะคะ
เดี๋ยวขอย้อนกลับมาว่าอาจารย์ไม่ค้านเรื่องที่ทางกรมเขาบอกว่า
เข้าไปเติมน้ำมันต้องดับเครื่องใช่ไหมคะ
จริงแล้วเรื่องดับเครื่องก็มีการถกเถียงกันเยอะเหมือนกันครับ
แต่มันยังไม่ค่อยประเด็นเท่ากับเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือในปั๊มน้ำมันครับ
ซึ่งจริงแล้วก็มีการพิสูจน์กันในต่างประเทศมาเยอะแล้วด้วยว่า
การใช้โทรศัพท์มือถือสัญญาณโทรศัพท์มือถือไม่สามารถทำให้ไฟติดได้อย่างที่เราเชื่อกัน
มีหลายประเทศเลยบอกว่าไม่ต้องมีกฎนี้แล้วก็ได้
บางประเทศก็บอกว่ามีกฎไว้เป็นแค่เตือนๆไว้ก็พอนะครับ
กลายเป็นว่าเราไปเช็คข้อมูลย้อนหลังแค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือประมาณแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปีที่แล้ว
แล้วก็เป็นความเชื่อตั้งแต่นั้นมาจนกลายเป็นความเชื่อทั้งโลกด้วย
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจว่าจริงแล้วความจริงทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
สัญญาณโทรศัพท์มือถือไม่สามารถทำให้ไฟติดได้ครับ
อาจารย์ย้ำนี่รอบสองแล้วนะคะ แต่เรื่องของการห้ามสูบบุหรี่อันนี้อาจารย์เห็นด้วยถูกไหม

ใช่ครับ แล้วจริงๆแล้วน่ากลัวบางทีหลายๆปั๊มก็มีรถเข็นขายไก่ปิ้งไก่ย่างอยู่ใกล้ๆแถวๆนั้น

เพราะบางคนบอกว่าระหว่างที่รถทำงานอยู่เนี่ย
มันจะไม่มีการสร้างกระแสไฟฟ้าอะไรมากมายนัก
จังหวะที่มีการสร้างกระแสไฟฟ้าจริงๆคือตอนสตาร์ทรถ
ที่เราสตาร์ทรถเนี่ยครับมันก็ชึ่งแล้วก็เกิดไฟฟ้าขึ้นมา
จังหวะนั้นน่ะถ้าเกิดไฟฟ้าที่เกิดการสตาร์ทรถทำให้น้ำมันติดได้
อันนี้สิ่งน่ากลัวกว่ามันไม่เกิดใช่ไหมครับ
ในเชิงของรถยนต์ที่มีการมีการขับเคลื่อนอยู่เนี่ย
มีเครื่องยนต์ขับเคลื่อนอยู่เนี่ยมันไม่น่าเกิดขึ้นได้

การที่เราห้ามนะครับติดเครื่องยนต์ระหว่างที่มีการเติมน้ำมันคือ
ถ้าเกิดพลาดนะครับรถเกิดเคลื่อน
เช่นบางคนไม่รู้ตัวรถเกิดขึ้นระหว่างที่ยังเติมน้ำมันอยู่

แล้วก็น้ำมันก็อาจจะออกมาได้เป็นอันตรายได้
ฉะนั้นกรณีของเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลระดับหนึ่งว่าดับเครื่องก็ได้ แต่ว่าการที่ติดเครื่องยนต์ทำให้ไฟลุกไหม้ได้นี้ยังเป็นเรื่องที่ยังถกเถียงกันอยู่ครับ ซึ่งต่างจากเรื่องโทรศัพท์ที่ว่า ค่ะ ทีนี้เอาละหมวดใหญ่ก็คือมากองกันอยู่ที่เรื่องของการ
โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะอาจารย์พอออกมาเป็นกฎกระทรวงลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยอาจารย์ ดิฉันจะเริ่มยังไงดี
คือมันมีข่าวมันมีคลิปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
เอาคลิปล่าสุดของเราเนี่ยนะคะ เมื่อไม่กี่เดือนนี้ปีห้าเก้าที่สุรินทร์

คืออาจารย์บอกจะบอกว่าอย่าเพิ่งโทษเด็กปั๊มว่าใช้โทรศัพท์แล้วไปวางบนตู้หัวจ่าย
ใช่ไหมคะอาจารย์สรุปครั้งนั้นเลยเหรอคะว่าไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
คืออย่างนี้ครับกลับข้างกันมากกว่าครับแทนที่เราจะรีบมองโทรศัพท์มือเป็นแพะ
รับบาปเลยว่ามันต้องผิดแน่ๆแต่ต้องทำการสอบสวนสืบสวนให้เรียบร้อยก่อน
เชิงพิสูจน์หลักฐานให้ได้ก่อนว่าจริง ๆ แล้วที่ไฟติดนั้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ที่มอเตอร์ไซคันนั้นที่ไฟติดขึ้นมาได้เป็นเพราะอย่างอื่นหรือเปล่า
เครื่องยนต์นะครับของมอเตอร์ไซค์เองมีปัญหาไหมตัวขั้วแบตเตอรี่มีปัญหาไหม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศผมว่าต่างประเทศนะครับ
คือกรณีของไฟฟ้าสถิต อันนี้เกิดขึ้นมาก
อย่างที่ผมเกิดมาแล้วว่าจริงมีการวิเคราะห์วิจัยกันเยอะ
ไม่ว่าในออสเตรเลียในอังกฤษในอเมริกานะครับ
แล้วเขาก็บอกว่าข่าวลือเรื่องไฟฟ้าที่เกิดจากเรื่องข่าวลือเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือ
ทำให้เกิดติดไฟเนี่ยมันเยอะนะแล้วไปดูทุกเคสก็บอกทุกเคสนะครับ
ไม่พบว่าเคสไหนเกี่ยวข้องจริงกับการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างนั้น
แต่เกี่ยวข้องกับอย่างอื่นมากกว่าเช่นไฟฟ้าติดกับมือคนขับนะครับ
กรณีของในบ้านเราเองเนี่ยไฟฟ้าสถิตอาจจะเกิดไม่เยอะ
เมื่อเทียบกับเมืองนอกที่เป็นเมืองฝรั่งที่เขามีการแห้งนะครับ
บ้านเราชื้นกว่า แต่คนจำนวนมากเลยก็ใส่พวกเสื้อร่มในการขับมอเตอร์ไซค์
เสื้อร่มเนี่ยเวลาเสียดสีมากๆก็เกิดไฟฟ้าสถิตได้นะครับ
มีกรณีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นได้ซึ่งจริงมันต้องมาคุยกันใหม่
เช่นเด็กปั๊มเองต้องเรียนรู้ว่าก่อนจะเติมน้ำมันมือต้องไปจับโลหะ

คนเองที่เป็นเจ้าของรถเองก็ต้องมีอันที่แบบต้องระวังให้ตัวเองไม่มีไฟฟ้าสถิตหรือเปล่า
มีหลายอย่างที่ต้องระวังแต่เราไม่พูดถึงกัน
เราพูดแต่มือถือมันเลยเป็นแพ้ให้เรารีบคิดว่ามันเป็นเพราะมือถือนี่แหละครับ
มันยิบขนาดนั้นเลยเหรอคะที่อาจารย์เจษฎากำลังจะบอกเนี่ย
ถ้าจะระวังกันจริงๆอะ จริงๆก็เป็นประมาณนั้นจริงๆครับคือมันมันมีหลายประเด็น
ที่ต้องระวังด้วยครับ อาจารย์ดิฉันไล่แบบนี้นะคะดิฉันโยงคำถามไว้เป็นสิบสิบเลยเนี่ยนะคะเอาอย่างนี้ก่อนคืออาจารย์กำลังจะบอกว่ามันยังไม่มี
ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สรุปว่าการใช้โทรศัพท์
มือถือในปั๊มน้ำมันทำให้เกิดไฟลุกหรือว่าไฟไหม้ ครับ ครับ
ยังไม่มีใช่ไหมคะ ทีนี้ยังไม่มีครับและทางทางทฤษฎีก็ไม่มีด้วย
ที่อาจารย์บอกว่าคลื่นไมโครเวฟคลื่นไมโครเวฟที่บอกว่ามันใช้กับโทรศัพท์เนี่ยนะคะอาจารย์
การที่ หยิบขึ้นมาใช้โทรออกหรือรับสายที่เรียกเข้ากับหยิบขึ้นมาใช้เพื่อเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ
เฟซบุ๊กอินสตาแกรมไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีความหมายมากน้อยของความร้อนที่ปล่อยออกมาจากเครื่องต่างกันไหมคะ?
คือจังหวัดที่มีสัญญาณของโทรศัพท์สูงที่สุดคือจังหวัดที่มีสัญญาณเข้า
เวลาใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยครับเวลามีคนเรียกเข้าเนี่ยมีสัญญาณสูงสุดของมันนะครับ
แต่รวมๆแล้วเนี่ยสัญญาณก็จะประมาณแค่ หนึ่ง วัตต์กว่าๆไม่ถึง สอง วัตต์ด้วยนะครับ
ผมพูดกลับข้างดีกว่าว่าถ้าเกิดสัญญาณโทรศัพท์มือถือทำให้ไฟฟ้าติดทำให้ไฟติดได้
ปั๊มน้ำมันที่อยู่ข้างๆกับเสาส่งโทรศัพท์นะครับเสาสัญญาณวิทยุต่างๆก็ต้องทำให้ไฟติดได้ด้วยเหมือนกัน
ในปั๊มน้ำมันเองบางทีก็จะมีรถอาสารถปอเต็กตึงรถกตัญญูใช้คลื่นวิทยุความแรงสูงกว่าโทรศัพท์มือถืออีก
ไม่เห็นมีกรณีที่ไฟติดเลย และทั้งโลกอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วครับ
ไม่มีเคสไหนเลยที่เกิดจากการใช้สัญญาณโทรศัพท์ฉะนั้นสัญญาณเป็นแค่คลื่นนะครับ
ไม่ได้จะไปทำให้เกิดความร้อนที่เพียงพอที่จะทำให้ไอระเหยของน้ำมันสามารถติดไฟได้
แต่ก็มีการเตือนเหมือนกันนะครับในบางประเทศที่บอกว่า
เรารู้ว่าจริงมันไม่สามารถให้ติดไฟได้แต่เตือนไว้ก่อนเถอะ
เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้เติมน้ำมันเอง
ในต่างประเทศเนี่ยคนขับรถเป็นคนเติมน้ำมันเองเขาเตือนว่า
ถ้าคุณเติมน้ำมันแล้วคุณใช้โทรศัพท์มือถือไปด้วย
คุณอาจจะเสียสมาธิในการเติมและอันตรายได้
จึงห้ามใช้โทรศัพท์ระหว่างเติมน้ำมัน
พอพอเห็นภาพไหมครับไม่เกี่ยวกับเรื่อง ใช่ครับ ผลพลอยได้ ในคำเตือนนั้น
หรืออีก อีกเคสหนึ่งคือบอกว่าถ้าเกิดใช้โทรศัพท์แล้วเกิดทำตก ค่ะ

แล้วถ้ามันแตกเกิดระเบิดขึ้นอีก ไฟอาจจะติดได้
สุดท้ายก็คือจะกลับมาอยู่ที่ประกายไฟใช่ไหมคะสำหรับอันหลังสุด
เห็นภาพว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับสัญญาณโทรศัพท์ที่เราบอกว่าใช้หรือไม่ใช้ในในปั๊มน้ำมันเลย
อาจารย์ความความ เวลาเราเราโทรศัพท์นะคะที่อาจารย์บอกว่าสัญญาณที่แรงที่สุดคือ
เมื่อมีสายเรียกเข้า ความร้อนมีผลไหมคะ ใช่ครับ เออมัน

กายไฟเกิดขึ้นหรือว่าติดไฟของน้ำมันได้ครับ
จริงปกติคลื่นโทรศัพท์มันทำให้เกิดความร้อนด้วยไหมคะอาจารย์ มีความร้อนครับ

แต่อาจารย์จะบอกว่ามันไม่ได้มากขนาดที่จะส่งผล

อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้หัวจ่ายหรือตู้จ่าย

แต่ถ้าสมมุติเป็นคนที่อาจจะเด็กปั๊มเนาะ

แล้วอยู่ใกล้หรือคนที่ออกมายืนนอกรถตัวเองแล้วอยู่ใกล้หัวจ่าย ครับ

แต่เข้าใจว่าส่งคงไม่ให้ได้ ง่ายๆครับ คือเอาน้ำมันมาเลยครับใส่ถ้วยแล้วก็เอาโทร ค่ะ ค่ะค่ะ
ต่อกันเลยครับ แล้วดูซิว่าไฟติดหรือเปล่าครับ แล้ว ผมมั่นใจว่ามันไฟไม่ติดครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ เออ อ่า ถ้าอาจารย์พูดอาจารย์พูดแบบนี้นะมันมีคลิปหนึ่งแต่เก่าแล้วแหละ นะคะแต่ว่ายังคงแชร์กันอยู่นะคะ ว่าเอาโทรศัพท์เครื่องยังสมัยเก่าอยู่เลยนะอาจารย์เห็น
เป็นทริคเดียวเท่านั้นเองที่สามารถทำให้ดูเหมือนกับว่าโทรศัพท์มือถือทำให้ไฟติดได้ครับ
จะเห็นว่าลูกเล่นเขาคือเขาต้องใช้กระดาษฟรอยด์นะครับ อ๋อ
ที่ขยำนะครับจนมันยับนะครับแล้วก็ค่อยเอาน้ำมันมาใส่นะครับ
แล้วก็อาจจะเอาบอกว่าเอาโทรศัพท์มาวางจอหนึ่งเครื่องหรือสองเครื่องหรือสามเครื่องผมก็เห็นหลายๆคลิปนะ

แล้วสักครู่ไฟติดได้ครับ เอาอาจารย์ดิฉันเห็นอย่างนี้ดิฉันก็เหวอนะคะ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

ดิฉันเชื่ออาจารย์เจษฎาแค่ครึ่งเดียวก่อน
แต่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ขอเชื่อ ครึ่งเดียวก่อนนะคะครับครับ
ขี้กังวลค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
ลองฟังจากกรมธุรกิจพลังงานบ้าง
ว่าถ้ากล้าออกประกาศแบบนี้มาแปลว่าชัวร์แล้วสิว่ามันเกี่ยวสักครู่ค่ะ
คุยกับรองอธิบดีกรมธุรกิจพลังงานค่ะคุณผู้ชม
รองขจรชัยพดุงสุภาลัยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ท่านชัดเจนนะคะว่าตัวประกาศนี้บังคับใช้ตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะท่านที่ที่บอกเนี่ยนะคะเวลาลงโทษไม่ว่าจะเป็นปรับหรือจำจำก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ลงโทษที่คนที่ขับรถเข้าไปเติม
หรือลงโทษที่เด็กปั๊มหรือเจ้าของปั๊มคะครับคือ
คือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับ กฎหมายนะครับพระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนี้นะครับ
จะเป็นกฎเกณฑ์ที่ บังคับให้ผู้ประกอบการนะครับ
ดูแลความปลอดภัยของสถานีบริการนะครับ
โทษต่างที่ที่กำหนดนะครับก็จะมีผลเฉพาะตัวผู้ประกอบการนะครับ
ถ้าถ้า กฎเกณฑ์ออกไปแล้วนะครับผู้ประกอบการไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นะครับ
โทษก็จะมีเฉพาะผู้ประกอบการไม่มีโทษสำหรับประชาชนนะครับ
ค่ะแต่ถ้าเอาแบบแฟร์นะคะคือสมมุติว่าน้องที่ปั๊มเนี่ยเขาเตือน
แล้วคนขับรถไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแฟร์ไหมคะเพราะ
พูดกันตรงนะคะคนจ่ายเงินเติมน้ำมันเสียงมักจะดังกว่าคนให้บริการค่ะ
คือคือในในกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับถ้าถ้าสมมุติว่าเอ่อ
ก่อนที่จะเติมน้ำมันนะครับเราก็มีกฎเกณฑ์
ถ้าไม่ไม่ไม่ทำตามระเบียบนะครับในระเบียบเราก็บอกว่า
ผู้เติมน้ำมันสามารถปฏิเสธการเติมน้ำมันได้
ก็คงจะพูดดีว่าถ้าไม่เป็นไปตามระเบียบ
อย่างนี้แล้วก็จะไม่สามารถเติมน้ำมันได้นะครับ
ค่ะที่บอกว่าให้ปิดโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือแค่แค่ไม่หยิบขึ้นมาใช้ใช่ไหมคะ
หรือต้องปิดให้เห็นเลยว่าปิดเครื่องคะ
ถ้าอยู่อยู่ข้างนอกถ้าอยู่ข้างนอกนะครับอยู่ข้างนอกบริเวณที่หัวจ่าย
ต้องปิดเลยนะครับนะครับก็คือปิดเป็นโหมดโหมดเอ่อ airplane โหมดเครื่องบิน
ก็คือปิดเลยไม่ให้สัญญาณรับเข้านะครับ
แต่ถ้าอยู่ในรถนะฮะก็ ก็วางไว้ในที่ที่ที่ปิดได้
ก็ปิดก็วางไว้ธรรมดาคือไม่รับสายครับ
อ่าค่ะแต่ท่านท่านคือแปลว่าน้องที่ปั๊มเนี่ยต้องดูขนาดว่า
สมมุติว่าเจ้าของรถเดินออกมานอกรถเนี่ย
คือต้องให้โชว์ให้ดูเลยเหรอคะว่าอยู่ในโหมดเหมือนกับตอนขึ้นเครื่องบิน

ก็ลักษณะนั้นนะครับต้องต้องขอดูยังไงครับ
ค่ะคือไม่สามารถอ้างได้ใช่ไหมคะว่าเอาก็เอาล่ะมันไม่ได้ปิดก็จริง
แต่ผมไม่ได้ใช้ผมพกในกระเป๋าหรือว่าเป็นสุภาพสตรี
ก็อาจจะพกในกระเป๋าถือแบบนี้ก็ไม่ได้เหรอคะ?
อาจจะอาจจะขอขอแนะนำคงไม่ถึงขนาดต้องต้องดูขนาดนะครับ
อาจจะ สอบถามดูนะครับแล้วก็ถามดูว่าท่านปิดหรือยัง
ท่านบอกว่าท่านปิดแล้วก็ก็คงต้องก็ต้องเชื่อท่านนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่ต้องถามเลยใช่ไหมคะ
ว่าเอาขึ้นมาแค่ถูหน้าจอเอาได้ไหมไม่ต้องโทรออกหรือรับสาย
คือถูหน้าจอก็คือเท่ากับว่าไม่ได้ไปเหมือนกันถูกไหมคะ

ท่านในส่วนของการห้ามนี้เนี่ยนะคะ
พอมันออกมาปุ๊บการบังคับใช้เนี่ยอย่างที่ฉันถามไปเมื่อสักครู่นี้
คือบางทีนะคะแม้กระทั่งดับเครื่องนะคะ
บางคนยังไม่อยากจะดับเครื่องเลยนะคะมันร้อนค่ะ

ดับเครื่องเนี่ยอ้างว่าไม่เติมให้ก็ได้เหรอคะ
เป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบของ
คือเราเรามีกฎกฎกระทรวงที่ออกใหม่
ยี่สิบเก้า พคนะครับเป็นคุณกำหนดคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติงานด้านน้ำมันเชื้อเพลิงครับ
บุคลากรนี่นะครับก็จะต้องดูแลความปลอดภัยของ

ต้องมีกฎเกณฑ์ยังไงนะครับแล้วก็ขัดขัดต่อกฎเกณฑ์เนี่ย
ก็จะต้องไม่ให้เกิดอย่างนั้นนะครับ

แล้วขณะที่จะเติมน้ำมันจะต้องดับเครื่อง
นะครับแล้วก็ไม่โทรศัพท์ไม่สูบบุหรี่อย่างนี้นะฮะ
ถ้าเกิดมีลักษณะนี้ขึ้นมาก็สามารถที่จะปฏิเสธได้
เพราะว่าเนื่องจากเป็นระเบียบที่บังคับใช้
ถ้าเขาจะอ้างว่ามันต่อเนื่องก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
เหมือนกับยังคุยอยู่เลยก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามา
แล้วน้ำมันหมดพอดีก็ต้องวางสายก่อนถูกไหมคะ
ก็ต้องให้คุยจบก่อนถึงจะเติมให้
ทีนี้การบังคับใช้เนี่ยปั๊มน้ำมันและปั๊มแก๊สใช่ไหมคะ

ครับ อืมเรียนขอถามนิดเดียวเพราะมันมีประเด็นตรงที่ว่า
การที่ออกประกาศมาแบบนี้จริงท่านรองก็อาจจะได้ทราบแล้วนะคะ
ในโซเชียลมีเดียก็มีคำถามแล้วก็มีนักวิชาการ อ้างขึ้นมา
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องนะคะ
การใช้โทรศัพท์มือถือกับประกายไฟที่ลุกไหม้ในปั๊มน้ำมัน
แม้กระทั่งเกิดข่าวในประเทศต่างประเทศก็ตาม
คำถามของดิฉันคือว่าทางกรมชัวร์แล้วเหรอคะ

คือกฎเกณฑ์ตรงนี้นะครับเราออกตั้งแต่ ปีห้าสองนะครับ
เป็น กฎกระทรวงสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงปีห้าสอง ค่ะ
มาตรฐานความปลอดภัยนะครับซึ่งเวลาเราออกเนี่ยเราก็อิงมาตรฐานสากล
เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าที่บริเวณตู้จ่ายเนี่ย
จะต้องมีป้ายคำเตือนนะครับการกระทำซึ่งอาจจะเกิดเปลวประกายไฟนะครับ
ตรงนั้นนะฮะต้องห้ามก็คือเรื่องต้องดับเครื่องยนต์ เอ่อ ค่ะ
งดโทรศัพท์มือถือนะครับอย่าสูบบุหรี่
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นลักษณะมาตรฐานสากลนะครับ

ค่ะถึงแม้ว่าจะออกตั้งเชิญค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็หลายครั้งนะครับที่ที่เราได้ข่าวได้ข่าวจากต่างประเทศเนี่ย
มันก็มีหลายเหตุการณ์นะครับที่ว่าเกิดเกิดเกิดอุบัติเหตุลักษณะ
ตรงบริเวณตู้จ่ายเนี่ยแล้วก็มี ผู้ใช้บริการหรือคนเติม

ส่วนนี้เราก็ดูแล้วว่าถ้าเราเป็นกฎเกณฑ์มาแล้วเนี่ย
ถ้าเราห้ามห้ามส่วนนี้ชั่วเวลาประมาณสักห้านาทีแค่นั้นเอง
เราก็ลดความเสี่ยงในเรื่องเกิดอัคคีภัย

ครับ ค่ะเอาละค่ะท่านค่อนข้างชัดเจนค่ะยังไงขอบคุณท่านรองนะคะ
ครับผมครับ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีมาตรฐานแล้วเขามาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วค่ะอาจารย์
ก็คือ สิบห้า ปีก่อนคือก่อนปี ห้าสอง แน่ๆนะครับ

แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการลงโทษมีการจับปรับ
ผมค่อนข้างสงสารทั้งเด็กปั๊มเจ้าของปั๊มสมาคมผู้ประกอบการทั้งหมด
เนี่ยครับที่เขาอาจจะถูกลงโทษโดยการที่ไม่อยู่บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์
หรือพูดกลับข้างก็คือว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดมีการฟ้องศาลขึ้นมา
ฟ้องสารปกครองขึ้นมาว่าประกาศนี้ไม่เป็นธรรมอันเนื่องจากไม่อยู่บนพื้นฐานวิชาการเนี่ย
ก็จะเป็นความเสียหายกับกรมเองด้วยเหมือนกันนะครับ
ผมเองไม่ได้พูดในมุมของคนชื่อเจษดา
องค์กรทุกองค์กรพูดเหมือนกันหมดว่าเป็นข่าวลือกันมานานแล้วกับเรื่องโทรศัพท์มือถือ
และลงไปตรวจสอบได้ทุกเคสพบว่าไม่ใช่การใช้โทรศัพท์มือถือ
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องไฟฟ้าสถิตซะมากกว่าด้วยซ้ำ

เพราะผมเกินไปแล้วว่าเพราะเมืองนอกเขาเติมน้ำมันเอง
เขาจึงคิดว่าให้ทำตามกฎเกณฑ์นั่นแหละดีแล้ว

ไม่ใช่เรื่องของการที่เป็นเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ครับ
อย่างที่อาจารย์เจษฎาค่อนข้างจะกังวลเนี่ยก็
อย่างที่ท่านรองอธิบดีบอกก็คือว่าถ้าจะปรับถ้าจะเป็นโทษปรับหรือจำก็แล้วแต่

แล้วคนที่จะโดนด่านแรกคือเด็กปั๊ม
ซึ่งผมไม่เห็นภาพเลยว่าคนคนขับรถจะยอมทำตามฮะ

แต่เอาล่ะถ้าสมมุติฟังจากกรมเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้
ว่าน้ำหนักของ ประกาศออกมาเพราะอะไร
แต่ทีนี้อาจารย์ขอกลับมาอาจารย์พูดว่าไฟฟ้าสถิตเนี่ยน่าจะมีน้ำหนักมากกว่าครับ

ที่ฉันขับรถเข้าไปในปั๊มไม่ว่าดิฉันจะลงจากรถหรือไม่ลงจากรถ

จับราวเหล็กก็มีประกายไฟแป๊บๆเกิดขึ้นมา

เพราะว่า ประจุไฟฟ้าที่ผิวเรากับที่โลหะอาจจะไม่เท่ากัน
เมื่อมีปริมาณไม่เท่ากันก็เลยมีการกระโดดข้าม
มันกระโดดข้ามเกิดเป็นประกายไฟขึ้นมาได้
ซึ่งเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าถ้าเกิดมีเชื้อเพลิงอยู่
มันติดไฟได้ ในต่างประเทศเกิดขึ้นง่าย
เพราะอากาศเขาแห้งนะครับพื้นที่ที่อากาศแห้งจะเกิดขึ้นได้ง่าย
คนขับขับรถยนต์มาแล้วในรถมันมีประกายไฟฟ้าแบบหนึ่ง
ออกมานอกรถแล้วไม่แตะตัวถังรถก่อน
คือถ้าแตะโลหะก่อนเนี่ยมันจะลดประกายไอ้เรื่องของประจุไฟฟ้าที่มือได้
นี่พอเขาไม่แตะตัวถังก่อนมาจับด้ามจับที่เติมน้ำมัน
ก็เกิดการที่ว่ามีการกระโดดข้ามของไฟฟ้าได้

แล้วก็จะเตือนกันว่าคุณต้องจับโลหะก่อนนะ
คุณต้องมีคุณต้องระวังคือลดเรื่องของไฟฟ้าสถิตที่มือก่อนนะครับ
ในประเทศที่มีการใช้เด็กปั๊มก็มีการสอนกันเหมือนกันว่า
เด็กเองก็ต้องมีไปจับมันจะมีแท่งให้จับโดยเฉพาะเลย

นี่พอบ้านเราเป็นประเทศเขตชื้นเนี่ยผมไม่เห็นจะมีกลไกแบบนี้
ตรงนี้ต่างหากแหละที่กรมควรจะเข้ามาเข้ามาดูแล
แล้วก็ช่วยกันอบรมในการเทรนด์

ใส่เสื้อผ้าล่มเนี่ยครับผ้าล่มมาเสียดสีตลอดเวลา
ก็เกิดการกับการเก็บสะสมของประจุไฟฟ้าได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดเข้ามาเขากำลังเติมน้ำมันเมื่อกี้เห็นคลิปนะครับ
กำลังเติมน้ำมันคนขับมอไซค์มาช่วยแตะด้วย

ฉะนั้นไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เกิดขึ้นไม่ได้
แล้วก็เคสจำนวนมากที่เขาพิสูจน์กันเรียบร้อยแล้วเกิดไฟฟ้าสถิตนะครับ

โทรศัพท์มือถือกลับกลายเป็นแพ้เพราะมันอยู่ใกล้ๆในใน

คือสรุปไฟฟ้าสถิตเนี่ย บ้านเราไม่ใช่ไม่ต้องระวัง
ไม่ใช่ว่าโอ๊ยบ้านเราไม่ใช่อากาศแบบเขา
คือบ้านเราก็เกิดขึ้นได้อย่างเช่นแค่คุณใส่ผ้าร่ม

วิธีการแก้คือแตะอะไรที่มันเป็นโลหะก่อน

ทีนี้อาจารย์มันมีอีกอย่างหนึ่งค่ะขอนิดเดียวค่ะ
คือจริง ๆ แล้วพวกที่เป็นแบตเตอรี่อย่างมือถือเอง

เคยได้ยินข่าวมาแล้วว่าของพวกนี้มันติดไฟเองได้นะ

บางครั้งไม่ได้ใช้อะไรเลยอยู่เฉยๆมันก็ติดไฟเองได้
พวกนี้มันก็คือสามารถทำให้เกิดประกายไฟ

ก็คือคำอธิบายที่อาจารย์บอกนะคะ
จะต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่เตือนใช่ไหม

แต่พอจะได้เป็นสองความเห็นนะคะ

สามท่านรออยู่วันนี้ถามตรงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป